มาจนถึงหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ปรากฏมีการยิงกันตรงจุดนี้
ทำให้คู่อริเสียชีวิตหนึ่งราย
และที่สำคัญคือเด็กปั๊มที่อยู่ในปั๊มอีกสองราย
ถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บสาหัสไปด้วยฮะ
มีภาพเหตุการณ์มีคลิปจากกล้องวงจรปิดให้ดูนะฮะ

เมื่อกี้เห็นไหมฮะว่าเขาสะดุ้งแล้วจับเหมือนจับท้องตัวเองเนี่ย

โดนกระสุนเป็นลูกหลงมาถูกเขานะครับ

ยังมีเด็กปั๊มอีกคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ

ภายในปั๊มน้ำมันบริเวณปากซอยสแก่งาม สิบสี่

พนักงานปั๊มเนี่ยกำลังยืนพิงเสาอยู่นะฮะ

ไล่ยิงกันนะฮะขี่รถจักรยานยนต์มา

ตัวเขาเองถูกกระสุนลูกหลงไม่ทราบขนาด

แล้วมันทะลุเลยคุณเนี่ยเห็นไหมฮะ
ทะลุออกสะบักหลังข้างซ้ายนะครับ

อายุสามสิบปีเป็นชาวเมียนมานะฮะ

เป็นวัยรุ่นที่อยู่ในกลุ่มที่เขาไล่ยิงกันมา
คนหนึ่งชื่อนายพัชรพลถูกยิงเข้าที่ท้อง

ส่วนอีกคนชื่อนายภูมิเมฆอินทนนท์อายุ ยี่สิบ ปี
ถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัด
และคนนี้แหละครับนายภูมิเมฆเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วก็นี่เป็นภาพอีกมุมหนึ่งจากกล้องหน้ารถ

คุณผู้ชมนะนี่ทีมอาสาเขาก็กำลังขับรถขับราอยู่

ว่ามีกลุ่มมอเตอร์ไซค์ไล่ตามกัน

มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งมาบีบแต่บีบแต่แล้วเรียก
บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนผมถูกยิงพี่

คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะ
ตรงไหน ไอ้เพี้ยนมาดีโดนยิง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ประชาสัมพันธ์ถึงรถกู้ภัยรถพยาบาลอาสาสมัครกู้ภัยใกล้เคียงซอย เออนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ

แล้วก็มันจะมีอีกภาพหนึ่งอีกคลิปหนึ่ง
ที่ถ่ายจากรถกู้ภัยนี่แหละฮะ
ขับมาแล้วเห็นกลุ่มวัยรุ่นนะคุณ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นแก๊งเลยเป็นสิบสิบคันเลย

และสักพักหนึ่งรถกู้ภัยคันอื่น
ก็มาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
นี่ฮะเป็นภาพเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคุณนะ

แล้วก็ช่วงเช้าทีมข่าวได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
เพื่อไปสอบถามพนักงานปั๊มน้ำมันคนอื่น
ที่โอ้โหเพื่อนพนักงานด้วยกันถูกยิงนะ

พนักงานปั๊มเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
มีเด็กช่างสองคนเข้ามาเติมน้ำมัน
แต่ว่าตัวเขาเองเห็นว่ามีเด็กช่างอีกกลุ่มเนี่ย
ดักรออยู่อีกฝั่งถนนแล้วนะฮะ

เด็กช่างสองคนนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
แค่ขี่ออกไปพ้นพ้นปั๊มไปนิดเดียวคุณ
ยิงใส่กันเลยนะฮะ เหตุการณ์เป็นไงนะเมื่อวานที่เรา เขามาเข้าตอนประมาณนี้พี่แล้วก็เด็กช้างสองคนแล้วก็เพื่อนเขารออยู่หน้าป้อมอยู่แล้วแหละแล้วฝั่งนู้น
ดักรออยู่แล้วก็ผมตอนไม้เสร็จเขาเขาขี่ออกไปแล้วก็ยิงใส่กันเลยพี่ ตอนนั้นนี่ที่มันเข้ามาในปั๊มมากี่คน แค่คันเดียวพี่สองคน สองคนคันเดียว สองคนเนี่ยเหรอ ทั้งสองฝ่ายมีปืนไหม ผมว่า อีกสองคนนะผมไม่เห็นนะ
ข้างนอกก็น่าจะมีอยู่พี่แต่ว่าได้ยินเสียงปืนอยู่สี่ห้านัดอะ สี่ห้านัดเลยใช่ไหมที่เราได้ยินเสียงปืน
ตอนนั้นเรายังไงเพื่อนเราแล้วเราไปหลบไหน

แล้วก็ผมได้ยินเสียงปืนผมว่าก้มลงอะพี่
แล้วก็โดนโดนพี่ก็ตังค์
แล้วเพื่อนเราเจ็บนี่ตอนนั้นเรารู้ไหม
ที่เขาเดินมาหาผมอะแล้วก็จับหน้าอกนอนลงตรงนี้

แผลแผลแผลที่ที่ที่ตัวลึกไหม
น่าจะโดนลูกทรงเข้าไปในตัวพี่

โอ้โหเนี่ยฮะเท่ากับเหตุการณ์นี้นะครับ
มีคนตายหนึ่งคน เจ็บอีกสองนะครับ ค่ะ
ความคืบหน้าที่ทีมข่าวของเราไปติดตาม
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่สนสแหมดำ
ช่วงเช้าได้มีผู้ปกครองของหนึ่งในกลุ่มเด็กช่าง
มารอพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าที่ผ่านมาลูกชาย

ได้เพียงหนึ่งปีในสาขาช่างไฟฟ้า
และเพิ่งจะกลับเข้าไปเรียนในสถาบัน

หลังจากก่อนหน้านั้นเรียนออนไลน์กันมา
ที่ผ่านมาลูกชายก็หวังว่าอนาคตอยากเป็นช่างไฟฟ้า
เขาก็เลยเลือกเรียนเลือกเรียนในสาขานี้
เพื่อหาเงินเป็นค่าส่งตัวเองเรียนด้วย
และไม่เคยเล่าเรื่องเพื่อนให้ฟังเลยนะ
ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะฮะลูกชายได้ออกไป
กระทั่งช่วงเที่ยงกลับมาที่บ้านเปลี่ยนเสื้อผ้า

ยืนยันว่าตอนอยู่ในบ้านลูกชายเป็นเด็กดี
แต่ก็ไม่รู้ว่านอกบ้านเขาทำตัวยังไง

แล้วก็ลูกก็ไม่เคยพาเพื่อนมาที่บ้าน
กระทั่งช่วงตีสี่เมื่อเช้ามืดนี้นะฮะ

แล้วก็บอกว่าลูกชายของพวกเธอพวกตนเนี่ยนะฮะ

พลตำรวจตรีพงศ์อานันต์คล้ายคึง
ผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้านะครับ

ไล่ยิงกันจนมีคนเสียชีวิตระบาดเจ็บนะครับ
ขณะที่ในส่วนของพนักงานปั๊มน้ำมันนะฮะ

อยู่ที่โรงพยาบาลบางประกอบแปดนะครับ
โดยหลังจากนี้จะเข้าไปสอบปากคำ
เด็กนักเรียนอาชีวะที่บาดเจ็บอีกคนหนึ่ง
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครธนด้วยนะฮะ

ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สแหมดำเมื่อคืนนี้นะครับ